ซึ่งเป็นหนึ่งในรายการที่เก็บคะแนนสะสมค่ะเพื่อไปคัดตัวแทนเข้าไปแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ปีนี้ก็เป็นปีที่มีนักกีฬามืออันดับต้นเข้าแข่งขันกันมากมายค่ะ
เช่นเดียวกันกับนักกีฬาไทยนะคะที่ส่งผู้เล่นหลักเข้าแข่งขันในทุกรายการด้วยกัน
ซึ่งคุณหญิงปัธมาลีสวัตกูลนะคะนายกสมาคมกีฬาแบตมินตันแห่งประเทศไทย
ก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าในเบื้องต้นค่ะความหวังก็ฝากเอาไว้ที่แชมป์ประเภทหญิงเดี่ยวและก็คู่ผสม
แล้วก็เชื่อว่าแฟนจะเข้ามาเชียร์กันเต็มความจุของสนามเลยค่ะ
โดยการประกบคู่ในรอบแรกที่น่าสนใจนะคะประเภทหญิงเดี่ยวค่ะ
น้องเมรัชนกอินทนนท์นะคะเมื่อวานอันดับที่หกของรายการ
จะเจอกับลี่วังยอนจากเยอรมนีนะคะ
ส่วนประเภทคู่ผสมค่ะซับซีรีต้ารัตนาชัยที่จับคู่กับเดชาพลภูวรานุเคราะห์

จะไปพบผู้ชนะจากรอบคัดเลือก
และในประเภทชายเดี่ยวค่ะโคสิตเพชรประดับ
จะพบกับหลีเช็คยิวนักกีฬาจากฮ่องกงค่ะ
ก็จะแข่งขันกัน สามสิบ กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สี่ สิงหาคม
หลังจากจบรายการนี้นะคะก็จะคัดเลือกนักกีฬาของไทย
เพื่อเตรียมทำศึกสี่เกมต่อไปด้วยค่ะ

กรุงโกลาลัมเปอร์มาเลเซียค่ะ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสด
วันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้นะคะ
เวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ